ครับ มาดูคดีนี้กันหน่อยเป็นการปิดคดีที่ต้องบอกว่าตำรวจเนี่ยตามจับตัวผู้ต้องหาหรือว่าคนร้ายรายนี้ได้เ พราะว่าหมาที่คนร้ายเลี้ยงเอาไว้ค่ะคุณผู้ชมคะที่สุรินทร์ค่ะตำรวจไปจับคนร้ายที่ฆ่าแม่เฒ่าอายุแปดสิบสองปีซึ่ง ป่วยติดเตียงคนร้ายเนี่ยไปฆ่าเสียชีวิตนะคะแล้วก็หนีไปกบดานแตฮะ อืม่ว่าสุดท้ายตามจับได้

ค่ะ พี่กุ้ง

ไปไป เออตำรวจเขา
จับได้แล้ว จับได้แล้ว ไปอยู่เฉยแบบไม่ต้องดู มากนะ
นี่เป็นช่วงนาทีตอนที่ตำรวจนำกำลังไปจับกลุ่มนะคะ
นายเหมือมหรือว่านายรัฐอาบรำค่ะ
ที่เป็นผู้ต้องหาฆ่านางวันธนีเตือนสติ

แล้วตำรวจก็พาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เมื่อสักครู่นี้ที่ตะโกนต่อว่าผู้ต้องหาเนี่ย
ก็คือนายภูวนาศเป็นลูกชายของผู้เสียชีวิตนะคะ
ทั้งลูกชายทั้งชาวบ้านก็ตะโกนด่าทอ

เพราะว่ามีความโกรธแค้นเกิดขึ้น
เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อสามกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
คนที่พบศพของนางวันธนี
ก็คือนายภูวนาศลูกชายนั่นเองนะคะ
เส้นเลือดในสมองตีบไขข้ออักเสบ

นายภูนาศไปพบว่าแม่นอนเสียชีวิตอยู่ในบ้านเช่า
เป็นการเสียชีวิตแบบปริศนา
ตำรวจเนี่ยนะคะตรวจสอบศพแล้วพบว่าตาสองข้างหน้าผากด้านขวาแตกค่ะ
ปากมีรอยเขียวช้ำทั่วหน้าเลยนะคะคล้ายกับถูกทำร้าย
ก็บอกว่าคาดว่านี่น่าจะเป็นการเสียชีวิตผิดธรรมชาติ
ก็ส่งศพไปชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัดอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ลูกชายผู้เสียชีวิตเล่าบอกว่าบ้านถูกยึด
ก็เลยพาครอบครัวสี่คนนะคะมาเช่าบ้านอยู่ตรงนี้ได้สองเดือน
แล้วบ้านหลังนี้มีคนอาศัยอยู่ทั้งหมดแปดคน
เป็นญาติของเจ้าของบ้านอีกสี่คน
ก็คือครอบครัวเขากับครอบครัวของเจ้าของบ้าน
หนึ่งในครอบครัวเจ้าของบ้านก็คือในเหมือมผู้ต้องหาค่ะ
แต่ว่านายภูวนาศออกไปรับจ้างก่อสร้างรายวัน
ก็ใช้วิธีผลัดเปลี่ยนกันมาดูแลแม่นะคะ
วันเกิดเหตุเนี่ยพบว่าแม่เสียชีวิตแล้ว
ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับแม่
จนกระทั่งนะคะวันนี้ตำรวจสพเมืองสุรินเนี่ย
ตามไปจับกลุ่มตัวในเหมือมได้
ขณะที่หนีไปกบดานอยู่ที่บ้านร้างแห่งหนึ่งนะคะ

ตำรวจจับได้เพราะอะไรรู้ไหมคุณผู้ชม
มันจะมีสุนัขตัวหนึ่งที่ในเหมือมเลี้ยงเอาไว้
แล้วมันตามในเหมือนไปอยู่ที่บ้านหลังนั้นด้วย
พอตำรวจเห็นสุนัขรู้เลยค่ะว่าในเหมือมอยู่นี่
คือมันก็ตามเจ้าของไป มันนอนเฝ้าอยู่ที่บ้านร้าง โอ้
ตำรวจก็แกะรอยตามไอ้เจ้าตัวนี้ไป
จนเจอเจ้าของของมันได้ในที่สุดต้องเรียกว่าจนมุมเพราะหมา
นะคะเนี่ยค่ะในเหมือมรับสารภาพค่ะ
ว่าที่ทำไปเพราะว่ารำคาญนางวันธนีค่ะ
ที่ร้องเรียกลูกชายลูกสะพ้ายทั้งวัน
แล้วตัวเองก็เมาไม่ได้สติก็เลยทำร้ายนางวันธนีจนเสียชีวิต
บอกว่ารู้สึกผิดและอยากจะขอโทษผู้เสียชีวิตค่ะ
ผมก็รำคาญผมก็นอนอยู่กับพ่อสองคนนี่แหละ ลูก เขาก็ไม่อยู่ไง ลูกเช้าเขาก็มาตอนเช้าแล้ว ผมก็ลุกเอาน้ำพ่อบอกว่าเอาน้ำให้แกหน่อยผมก็ดึงแกมา ผมให้แกกินน้ำแก้วหนึ่ง แล้วผมก็แกก็นอนล้มเองนั่งตึ้ม
ผมก็อดไม่ได้เมาด้วยเนอะผมก็ไม่รู้ผมทำอะไรบ้างแค่นั้นแหละ
ยอมรับทุกอย่างเลยครับ